เห็นแล้วเป็นห่วงแต่ตัวเขาเองบอกว่าไม่ต้องมาห่วงฉันฉันโอเค
ฉะเชิงเซานะคะคือภรรยาถูกสามีทำร้ายร่างกาย
ภรรยายืมรถจักรยานยนต์สามีไปกลับมาช้าสามีเมาแล้วโอ้โห
ใส่เลยแผลแบบเยอะมากเลือดหยดเลยนะคะ
แต่เธอบอกไม่แจ้งความไม่เอาผิดเพราะว่ารักสามีมาก
นแต่ว่าลูกเกดเขาทำร้ายลูกเกดทุกครั้ง เวลาเขาเป็นบ้าเวลาเขาเมาถ้าเรารู้ขนาด
นี้พี่พี่จะรับได้ไหมอะ
แล้วยังไงต่อเนี่ย หนูขอเลิกหนูขอ

ถ้าไม่มีใครมาช่วยหนูเมื่อกี้หนูก็ตายไปแล้วเมื่อกี้
หนูไม่แจ้งความ หนูรักเขา ใช่ค่ะ แต่หนูจะเลิกกับเขา
หนูรักเขาหนูไม่แจ้งความค่ะ เออแต่หนูก็เลิกกับเขา
เลิกกับเขาไม่ได้ค่ะ เอาแล้วทำไมหนูทนให้เขา ทุบ
ป่ะ ก็หนูรักเขาค่ะ โอเค พูดได้คำเดียวหนูรักเขาค่ะ.
หนูพูดได้คำเดียวว่าหนูรักเขามาก แล้วแล้วชอบเหรอที่เขามามาทำอย่างนี้
ค่ะหนูชอบค่ะ โอ้โห เพราะหนูรักเขาค่ะ เพราะเขาเป็นคนดีไม่เย็บไม่ต้องเย็บค่ะไม่เป็นไร
เกดทนได้ ค่ะลูกเกดทนได้เพราะเกดเลิกเขามาก เกดทนได้โอเค
โอ้โหพูดแต่ประโยคว่าหนูรักเขาหนูรักเขาไม่เย็บแผลไม่ทำแผลด้วย
หนูรักเขาหนูไม่แจ้งความไม่เลิกกับเขาด้วย ไหวไหมเนี่ยเกด
เราคนนอกเราเป็นห่วงค่ะคือมันก็คือความรุนแรงในครอบครัวเนาะ
บอกว่าทนได้ คือก็ก็ไม่แจ้งความก็ได้แต่ว่าแหม
ไปโรงพยาบาลทำแผลหน่อยก็ได้นะ จะไม่เย็บแผลด้วยอะค่ะ
คุณผู้ชมค่ะผู้หญิงคนนี้คือลูกเกดนะคะนางสาวเกษลาอายุสี่สิบสองปี
เธอก็ยืนรอกู้ภัยอยู่หน้าวัดท่าสะอ้านอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
บาดแผลอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลือดหยดเลยนะคะถูกในโจสามีทำร้ายร่างกาย
เพราะเธอยืมรถจักรยานยนต์สามีไปทำธุระแต่ไปนานหน่อยกลับมาสามีเมาด่าเธอ
ทำร้ายเธอจนมีคนมาห้ามสามีก็เลยขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ลูกเกดบอกว่าสาเหตุที่สามีทำร้ายเพราะหึงหวง
เธอบอกเธอสวย สามีเลยหึงเลยหวง อ่าครับครับ
แต่ทนได้นะไม่เป็นไรทนได้ไม่แจ้งความ ไม่ต้องส่งโรงพยาบาลด้วย
รักสามีมากทนได้ทุกอย่างและเมื่อสักครู่นี้เหมือนได้ยินประโยคที่
ถามใช่ไหมว่าชอบเหรอที่สามีทำแบบนี้เธอดันตอบว่าชอบด้วยอะค่ะ
อันนี้น่าเป็นห่วงจริงเราส่งตินะคะกิติศักดิ์วิราชัย
เจริญสุขนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปคุยกับคุณลูกเกดอุ้ยดูแผลที่ปากสิ
ชนค่ะเธอโชว์แผลให้ดู
ที่ปากดูใต้ตาเขานะคะที่อกนะคะ
เธอบอกว่าเธอทำงานรับจ้างรายวันดื่มเหล้าทุกวันค่ะ
เมื่อวานดื่มเหล้าอยู่กับสามีกับเพื่อนที่หน้าวัดท่าสะอ้าน
แล้วเธอไปหาเพื่อนหลังวัดยี่สิบนาทีกลับมาสามีใส่เลย
เตะทั้งต่อยไม่พอใจที่เธอไปคุยกับคนอื่น
เธอไม่สู้เธอเข้าใจสามีและเธอรักสามีมาก
อยู่กินกับสามีมาไม่ถึงปี ถูกทำร้ายร่างกายประจำ
สามีชอบรำคาญเธอที่เธอพูดไม่รู้เรื่องแต่เธอเข้าใจนะเธอเข้าใจ
หลังจากที่สามีคนก่อนเธอเสียชีวิตไปก็ได้สามีคนนี้แหละ
คอยช่วยเหลือเธอดูแลเธอเป็นอย่างดี
สามีคนนี้ไม่เคยบอกรักเธอเลยแต่เธออยากจะบอกกับสามีคนนี้ว่า
ไม่โกรธ ไม่ เกลียด รัก เพิ่มขึ้น ทั้ง สื่อ ทุกคน นะคะ
โอ้โหเอาลองฟังเสียงเธอดูค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าหึงหรือว่าอะไรแต่เขาไม่เคยบอกรักหนู
ไม่เคยบอกรักลูกเกดเลยสักครั้งไม่เคยพูดว่ารักหรือว่าอะไรก็แล้ว
แต่เขาไม่เคยรักหนูแต่เขาแค่สงสารหนูแค่นั้นเอง
ก็คือ อยากให้รับรู้ด้วยว่าทั้งที่จุ่มเป็นทุกวันนี้คือ
พ่อหนูรักเขาค่ะก็คือหนูรักเขามากที่สุด
อยากให้เขารับรู้ ไม่โกรธค่ะ โกรธไหมที่เขาทำแบบนี้กับเรา ไม่โกรธ ยังมากมากเดิมยิ่งกว่าเดิมอีก
ทีนี้ ค่ะ ตัวนางสาว ลูกเกดก็ พาติไปหาใน โจ ที่บ้าน ในโจ คือสามีนะคะไม่รู้ว่า หึงหรือว่าอะไรแ ต่เขาไม่เคยบอกรักหนู ไม่เคยบอ กรักลูกเกดเลยสักครั้ง
โจบอกว่าไม่พร้อมจะให้สัมภาษณ์
สาเหตุที่ทำร้ายลูกเกดเพราะว่ารักและหึงหวง นี่ค่ะ
แต่จะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกหรือเปล่า
เราไม่ได้คำตอบตรงนี้มาค่ะพี่อุ๋ยด้วยความที่ติเป็นห่วง
ติก็มักจะเป็นกาวใจให้หลายข่าวหลายคดีใช่ไหมคะ
ติก็เลยด้วยความเป็นห่วงก็ถามว่าหลังจากนี้จะมีแบบนี้อีกไหมล่ะ
มันไม่ได้คำตอบมาพี่อุ๋ยเขาไม่ตอบอะ
เขาไม่ได้รับปากว่าจะไม่ทำอีกแล้วหรืออะไรเขาไม่ตอบนะคะ
ลูกเกดบอกว่าขอย้ำอีกทีนะไม่แจ้งความนะเพราะว่ารักสามีมากจริง
แต่เชื่อว่าหลัง จากนี้ สามีคงไม่ทำร้าย แล้ว ก็ เดี๋ยว ก็ คือ
เธอจะกลับไปหาพ่อที่กาลสินแล้วเดี๋ยวจะกลับมาหาสามีอีกครั้ง
รักเขาคนเดียวไม่เคยนอกใจถึงเขาจะคิดอะไรก็แล้วแต่
แต่เขาอยากให้เขารับรู้ว่า เกดรักเขาคนเดียวค่ะ
ก็จะทนอยู่กับเขาไปจนแกจะตายค่ะ
โหประโยคนี้ยิ่งน่าเป็นห่วงนะคะ
ทีนี้ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้น ทุกคนสายหัวกันหมดเลย

คู่นี้ดื่มเหล้ากันทั้งคู่นะ
ดื่มเหล้ากันเป็นประจำทะเลาะกันเป็นประจำ
ลงไม้ลงมือกันเป็นประจำ
ในโจเคยต่อยหน้านางสาวลูกเกดหน้าเวทีงานปีใหม่มาแล้วนะ

ชาวบ้านเขาเอือมระอาแล้ว
ก็พยายามจะช่วยนะแต่เขาไม่ได้อยากให้ใครไปช่วยอะ

ว่ากลัววันใดวันหนึ่งมันจะเจ็บหนัก
วันใดวันหนึ่งมันอาจจะถึงขั้นโอ้โหไม่ได้แช่งหรืออะไรนะ
ชาวบ้านเขาบอกเป็นห่วงกลัวว่าจะถึงขั้นเสียชีวิต

แต่ลูกเกดเขาก็เข้าใจชาวบ้านนะว่าเป็นห่วงนะ
แต่เขาก็รักของเขาเราพูดอะไรคงไม่ได้หรือยังไงคะ
ก็อาจจะต้องให้เจ้าหน้าที่ไปเตือนฝ่ายชายให้

แต่ว่าคุณก็ไปทำแบบนี้กับเขาไม่ได้นะ

แต่เจ้าหน้าที่สามารถดำเนินคดีได้ไหม

มันไม่ใช่รสชาติของความรักนะคะ

เพราะว่าติเขาเข้าใจเรื่องเขาเป็นคนรักครอบครัว